จันบานสวัสดีค่ะ

วันนี้นะคะได้เวลาของแม่บ้านพารวยรวย
วันนี้เราจะรวยกับไรเดียพีช

อยากจะถามลูกว่าลูกทั้งสองคนชอบพวกงานประดิษฐ์ประดอย
งานการฝีมืออะไรต่างพวกนี้ไหม?

ก็ทำเป็นพวกแบบกิ๊บติดผมแล้วเอามาประดงประดิษฐ์อะไรใส่ลูกปัดอะไรอย่างนี้แม่

แต่เคยดูเวลาครูสอนพวกวิชากพออะไรอย่างนี้

การงาน แม่ การงานพัฒนาอาชีพ

รุ่นแม่เรียกว่าวิชาขากรรม
ทั้งเย็บปักถักร้อยทำอาหารเขาเรียกคหกรรมรวมไปเลย
แต่จะบอกให้ทุกคนเลยว่าวันนี้คุณแม่จะพาย้อนวัยกับธุรกิจที่เขาเอาสิ่งของมาประดิษฐ์ให้กลายเป็นกระเป๋า
เครื่องประดับแล้วก็ของใช้ที่มีชิ้นเดียวในโลก
แต่พอทำออกมาแล้วไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนไม่ว่าจะใครใช้ได้เก๋ไก๋สุด

เอางั้นพร้อมยัง เขาเรียนเขาสอนเราเลยใช่ไหม พร้อม
แน่นอนเลยเดี๋ยววันนี้เขาจะมาสอนให้พวกเราเนี่ยได้เรียนแบบฟรีสนใจป่ะ

เบบ๊อน

คุณดรีม พัชริยาบุญเกื้อ
เจ้าของไอเดียงานฝีมือสุดเก๋
เนรมิตเครื่องประดับและของใช้ธรรมดา
เพิ่มมูลค่าได้มากกว่าเท่าตัว
ขอต้อนรับนะคะคุณดรีมพัชริยาบุญเกลือค่ะ

รักมากๆเลยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ชื่อเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วไงคะ
มันเป็นยังไงมายังไงคะถึงได้มาเกิดร้านนี้
แต่ว่าจะเป็นชื่อร้านบุญเกลือเป็นนามสกุล
แต่ว่าพอแต่พอเปลี่ยนเป็นขายกระเป๋าด้วยอะไรอย่างเงี้ยชื่อบุญเกื้อนะมันเรียกยากอะค่ะ

ก็เลยเอาชื่อตัวเองด้วยผสมกับเมอร์เข้าไปก็เป็นดีมเมอร์
อ๋อแล้วตอนแรกเลยเป็นร้านขายอะไรก่อน

เขาเป็นคนมีฝีมือนะการแบบมารวมสงรวมสีต่าง
แสดงว่าเป็นคนชอบงานฝีมือพวกนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ?

จบเกี่ยวกับศิลปะต่างใช่ไหมคะ

แล้วอย่างนี้คือสิ่งที่เราเรียนมาเราก็เอามาทำแบรนด์ของเรา
ใช่ค่ะมันเกี่ยวกับพวกแมทสีอะไรอย่างนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับที่เรียนมาด้วย
ถูกการเลือกสีเนอะไม่ใช่หยิบอะไรมาก็ได้

อย่างนี้บอกว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างดีเพราะว่าเหมือนได้ความที่ไม่เหมือนใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เราก็ตามเทรนด์ที่มันฮิตกันอยู่ในปัจจุบันด้วยมามิกซ์ให้มันเข้ากับเป็นงานของเราด้วย
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นแบบประมาณไหนแนว
แนวไหน แก่ๆอย่างนี้มีไหมแก่ๆอย่างนี้มีไหม แก่ๆอย่างนี้มีไหม

ตั้งแต่เด็กเลยค่ะเด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยก็ได้หมดทุกกลุ่มเลยค่ะ
เลยอุ้ยตอบโจทย์หมดเลยนะเนี่ยพิษเลิศ
ถ้าผู้หญิงเก๋ๆแก่ๆได้หมดเลย นี่อะดงเออพี่ลองถือสิ ตายเหมือนหมาพุดเดิ้ลนะลูก เออเก๋
แล้ววัตถุดิบที่เอามาใช้นี่คือก็เป็นกระเป๋าสาร
ใช่ค่ะเหมือนเป็นแบบเป็นผักตบชาวาเป็นงานโอท็อปที่เขา นิยมใช่นิยมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มา ใช้วัตถุดิบที่เราหามามามิกซ์ให้มันเป็นงานใหม่ขึ้นมา
เหมือนมาวาดลวดลายเนอะเหมือนเราวาดรูปอะ ใช่
แต่งานพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มาทำอะไรเพิ่มเติมบางทีก็ดูแบบ ไปหน่อย ไม่น่า ถืออะไรเงี้ย
งั้นถามกลุ่มลูกค้าเนี่ยคือมีหลากหลายอย่างนี้มีชาวต่างชาติด้วยไหมคะหรือคนไทยเยอะกว่า
ทั้งได้ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเลยโชคดีมากเลยค่ะที่ต่างชาติเขาก็ชอบงานแนวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าต่างชาตินี่ยิ่งชอบเลย น้องดรีมนี่คือน้องดรีมก็มาถักเอาใหม่นะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นงานบางอันทำเองบ้างบางอันเราให้เพื่อนที่เราทำเป็นถักแล้วก็ออกแบบค่ะว่าอยากได้เป็นลายโบนะทำให้หน่อย อะงั้น

เคยทำนะเด็กๆอะ ใช่แต่มัน จริงเหรอ
ต้องใช้เวลา นิดนึง ไม่รอด ไม่รอดไม่ work ไม่ work ไม่น่าเชื่อเนาะพี่กาวอะ อ๋อไม่รอด อาบิอยากได้รองเท้าอะเสียดาย
ไม่ใช่ไซส์อภิษ ชอบ อุ้ยเหมาะเลยเหมาะกับมือ อันนี้รองเท้าใส่กับเท้า อันนี้ก็คือทำเองเหมือนกันมานั่งติดกาวเองอะไรเองใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กว่าจะได้งาน

หนึ่งก็ไม่ใช่แบบว่าแป๊บเดียวเนอะเขาก็ต้อง
กว่าจะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นี่ต้องบอกว่ามีสินค้า
อะไรอยู่ในร้านเราบ้างตอนนี้ เห็นที่มีมีสร้อยต่างหูรองเท้ากระเป๋าหมวก เออพวงกุญแจ พวงกุญแจ อุ้ยมีใบเล็กใบน้อยด้วยนะแม่ ถามราคาหน่อยได้ไหมเนี่ยคือมันน่ารักไปหมดเลยอะ
ราคาชิ้นไหนที่ถูกสุดคะ ต้มหูนี่กี่บาทเอ่ย โอ้ โอ้แต่น่ารักอะ ถูกสุดน่าจะเป็นต้มหูอะค่ะ อ่าห้าสิบเก้าบาท น่ารักอะ แต่คุณแม่คอสั้นอะต้องทำให้มันสั้นกว่านี้นะ
แม่คอสั้นใส่แล้วจะดูแบบ แม่แม่ใส่ได้ถ้าเกิดแม่เปิดเปิดคอนิดนึงเออ น่ารักอันนี้อันนี้ถูกสุด อ๋อ โอเคโอเค กระเป๋าล่ะคะ กระเป๋าเอ่อถ้าเป็นไซส์ไซส์นี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ

ใช่กระเป๋าใบเนี่ยใช่ค่ะอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ นั่นอันนี้
เท่าไหร่คะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท นี่คือแพงสุดแล้ว เออ น่ารักไปหมดเลยอยากได้ไปหมดเลยอะ เพราะว่ามันมีพวงกุญแจด้วยไง เก่งเนาะ เนี่ยดูสิซ่องสร้อยอะไรเขาก็เก๋ทั้งนั้นเลยอะเนาะใช้เวลาทำนานไหมคะ ใช้เวลาทำจริงๆไม่
นานแต่ว่าจะคิดก่อนคิดแต่จะนานว่าจะติดยังไงให้มันดูน่ารัก แบบสียังไงใช่ให้มันดูไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรขายดีถ้าแบบ สี อะไรขายดีสุด

ใส่แล้วก็เวลาไปเชียร์ที่ไหนแล้ว ไม่ตัวเองแล้วก็
เป๋านี่คือข้างในมีแบบนี้ด้วยไหม อ๋อแยกใช่ไหม อันนี้อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ อันนี้พูดถึงเป็นทรงที่เขาทำให้ดูแบบไปเที่ยวกลางคืน
รี่อะไรต่างเนี่ยตกเท่าไหร่คะ ก็ประมาณร้อยกว่าบาท
กว่าบาท ขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่แต่ว่าถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเขาให้ไอเดียไง อ๋อมัน ใช่

ค่ะเพราะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็สามหมื่นขึ้นไปค่ะ ต่อหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ย อุ้ยดีใจด้วยนะเคยมีคนแต่งเต็มอย่างนี้มาที่ร้านไหม มีไหมแต่งเต็มอย่างเงี้ย ฉันชอบมากเลยนะ แม่

ใส่หมวกอีกไหมใส่หมวกอีก

มีไหมน้องดรีมแต่งจัดเต็มอย่างนี้แล้วภูมิใจเลยอะ
มีค่ะแต่ว่าเขาก็จะเสื้อผ้าเขาจะเรียบ

ไม่ เสื้อผ้าเขาเรียบหน้าเขาเรียบมาหน้า

แล้วก็จะส่งรูปให้เขาดูว่า

หนึ่งเดียวเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าเราจะทำอะไร
ตอนนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูฝีมือของพวกเราค่ะ